มาจ้ามาจ้าไผมักสเปคแบบผู้บ่าวไทบ้านมาสุมกองกันหมองเน่
ขอนำเสนอพระเอกหน้าไทยเข้มหัสวีของดีบึงกาฬ
แหม สูงโปร่งหล่อล้ำหุ่นน่าขยำแถมยัง friendly ขี้เล่นสักขนาดนี้
ดูสิคะนี่คุณเขากำลังจะแต่งหน้าเสริมหล่อทำงาน
แต่จังหวะดนตรีมันได้อะเนาะเอาซะหน่อย เพลงก็กำลังฮิตเลยจัด
รวมมิตรโดดิดงหนึ่งตับ
มาแล้วดอกหญิง เอาเอาเอาเอาทั้งคุณพี่ช่างแต่งหน้าทั้งหนุ่มเข้ม
ไม่มีใครห้ามใครมวลซืนกันแบบพร้อมโยกหน้าหาด
งานนี้เลยขอไหลตามจังหวะหัวใจก่อนนะตัวเอง
โดดีดงอะดีโดดีดงมันเต้นบ่ตรงอะลังเคอะลังทง
โดดีดงพอเห็นหน้ามนต์น้ำเต้น Pardon?